ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
แม่ตัดผม นะ เอาลองดูไหม
คือเขาพอเขายิง

คือเขาตั้งใจยิงอะพี่
คือพ่อพูดพยายามขอร้องขอชีวิตนะพี่

ยิงพ่อยิงน้องยิงแม่ยิงพ่อ

คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ของข่าวนี้ได้ไหมคะ
คือเป็นภาพข่าวที่

คนที่ถ่ายยกมือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสองคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ข่าวนี้ที่เป็นข่าวเพราะว่าลูกสาวของที่บ้านเนี่ยนะคะ
ทำป้ายไวนิวทำป้ายอันใหญ่มีรูปคุณแม่แล้วก็รูปน้องชายนะคะ
จากการเกิดอุบัติไม่ใช่อุบัติเหตุ
จากการฆาตกรรมครั้งนี้เนี่ยติดไว้หน้าบ้านเหมือนกับต้องการจะทวงความเป็นธรรมให้กับสองคนของครอบครัวที่เสียชีวิต
เรายังไม่รวมอีกสองคนที่บาดเจ็บนะคะอีกสองคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือคุณพ่อแล้วก็พี่ผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วเนี่ยลูกสาวสองคนเนี่ยนะคะก็เอาป้ายไปติดหน้าบ้านแล้วก็ตามคดีซึ่งมาออกรายการเราก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนั่นแหละค่ะแล้วก็เราก็ได้ต่อสายคุยกับทางผู้กำกับนะคะซึ่งก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่า สิ่งที่นะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าบ้านเขานะคะ
ที่ลูกสาวสองคนค่อนข้างกังวลก็คือว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีแค่มือปืนคนเดียวเท่านั้นที่ร่วมรับผิดชอบหรือไม่เพราะเขาสงสัยว่าอาจจะมีคนอื่นร่วมด้วยอีกสองคนอย่างน้อยก็คือหนึ่งคนที่เป็นคนให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเกิดเหตุและอีกหนึ่งคนเป็นญาติกันนะคะมีศักดิ์เป็นคุณลุงของบ้านนะคะคาดว่าอาจจะเกี่ยวดิฉันใช้คำทั้งคาดว่าและคำใช้คำว่าอาจจะเพราะว่ามันคือถ้ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้
ก็ไปกระทบความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะตอนนั้นที่มาเนี่ยคุณพ่อก็สาหัสนะคะแล้วก็พี่ผู้หญิงคนหนึ่งก็สาหัสแต่วันนี้ทั้งสองท่านที่รอดชีวิตมามานั่งกับเราในรายการพร้อมกับลูกสาวหนึ่งคนนะคะคือวันนั้นน้องสองคนคนหนึ่งอยู่กรุงเทพอีกคนอยู่อุดรค่ะคนอยู่อุดรเนี่ยวันนี้มาไม่ทันอยู่แล้วนะคะก็เลยให้น้องที่อยู่กรุงเทพแต่เราจะตามคดีพร้อมกันอีกครั้งกับทาง ที่ปรึกษากฎหมายของคดีที่ว่านี้และจะพยายามต่อสายผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีซึ่งไม่แน่ใจว่าเปลี่ยน

ที่บันทึกไว้โดยโทรศัพท์น้องชายซึ่งเสียชีวิตแต่ว่าเราจะปิดเสียงเพราะอย่างน้อยมันอาจจะลดทอนบางอย่างได้บ้าง แต่จะพยายามใช้อย่างจำกัด นะคะ ขออภัยคุณพ่อไว้ก่อนจะใช้ภาพข่าวอย่างจำกัดนะคะ คุณพ่อตอนนี้ ร่างกายถือว่ากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ ได้ครับ ครับผม ได้ครับครับผมก็ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ อ่า มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันบ้างคะหลังเกิดเหตุการณ์ อ่า คือตาตาผ้ามัว แล้วก็ หูเนี่ยไม่ได้ยินเลย
ข้างซ้ายข้างขวาได้ยินเบามาก โชคดีตรงที่ว่าเดินได้ ก็ ภายในยังยังเจ็บมาก และที่สำคัญลูกปืนยังอยู่อีกเม็ดหนึ่งยังไม่ได้เอาออก ค่ะ คือถ้าเราเราเห็นภาพภาพตอนต้นรายการเราจะเห็นว่าคุณพ่อมีรอยผ่ายาวมากตรง ด้านหน้าลำตัวใช่ไหมเนี่ยไม่ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อเดี๋ยวใช้ภาพนั้นได้ค่ะ คืออันนั้นที่ผ่าเนี่ยคือเอากระสุนออก ใช่ครับ ให้เปิดไหมครับ ครับ

ก็หันไปพึ่งข้ารักเองนะ ผมผมลาแล้วผมลาเมียผมสองคนแล้ว แล้วมันมันคงรำคาญเสียงผมมันก็จ่อยิงหัวเพราะมันใกล้มากแค่นี้แค่นี้เองแค่รั้วรั้วบ้านเอื้ออาทรมันเตี้ย แล้วผมยกขารับ ผมผมบอกตัวผมกลัวศพผมไม่สวย กลัวศพไม่หล่อผมยกขารับมันก็เลยเป็นที่มาของสี่รูเนี่ย ตอนตอนนั้นที่ที่น้องสองคนมาเล่าให้เราฟังบอกว่าของคุณพ่อเนี่ยเข้าไปทั้งหมดสามนัด
คือที่หน้าอกแล้วก็ขาสองนัดตกลงที่คุณพ่อนับทั้งทั้งตัวตัวเองคือของตัวเองมี หน้าอกสอง แล้วตรงไหนคะ เฉพาะหน้าอกได้สองฮะ ครับผม ขาตรงน่องเนี้ยเนี่ยอย่างอย่างขอโทษนะฮะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ ทะลุนี่แล้วจะกลับมาโยนข้างในอีก ค่ะตรง น่องอะ ตรงนี้คือคือแล้วคุณพ่อได้ถามคุณหมอไหมว่ามันเป็นมันเป็นรอยแบบทะลุกันหรือว่ามันเป็นรอยเข้าเข้าสอง นัดคะ อันนี้น่า จะทะลุไป นะฮะทะลุไป แล้วคาดว่า อ่า
ลูกผมเพราะผมอยู่ติดกับลูกชายผม ลูกชายผมโดนยิงนัดเดียวแล้วล้มเลยแต่ที่ เด็กๆเล่าให้ฟังคือตอนออกจากห้องดับจิตมีสองรูสองข้าง ก็คาดว่าทะลุจากผมแล้วไปโดนลูกชายผม แล้วผมได้ยินเสียงลูกชายผมเรียกพ่อพ่อเหมือนเขาเจ็บ ผอืมอืม อืม มก็ คือหันไปไม่ได้แล้วเพราะผมหันมาทางนี้กอดเมียผม แล้วเขาก็ ได้ยินเราไม่ทราบว่าเขาด่าใครเขาบอก

ตั้งแต่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เห็นปืนอาหารที่โทรศัพท์นั่นคือนัดที่ลูกชายโดนนะคะส่วนของคุณพ่อเนี้ยคือเรานัดที่สามอ่ะในในบันทึกภาพเนี้ยคือจะเป็นเสียงคุณพ่อเป็นเสียงคุณพ่อพูดใช่ไหมว่าพี่เผือกพี่เผือกที่เรียกพี่เผือกเนี้ยคือคุณพ่อพูดถูกไหมคือหลังจากยิงงดแม็กซ์แล้ว
มีเสียงลูกชายผมเรียกผมตอนแรกเรียกว่าพ่อพ่อ แล้วก็ด่าว่าเฮียเอ้ยอย่างเงี้ยเหมือนเขาเจ็บเขาเจ็บมาก ส่วนแฟนผมไม่มีเสียงอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงพึมพำพึมพำในคอเหมือนสวดมนต์ เพราะผมนอนติดกับเขาผมกอดเขาอยู่ อืมอืม อืม อืมคุณพ่อคุณหมอบอกคุณพ่อไหมคะว่าคุณพ่อโดนทั้งหมดกี่นัดถ้านับถ้านับเป็นจำนวนกระสุน

ยังอยู่นอกรั้วใช่ไหม แล้วคุณพ่อก็อยู่ในรั้วบ้านคือเขา ไม่ได้กระโดดเข้ามา แล้ว ที่จะจ่อเพราะยังไงคะคือคุณพ่อล้มลงไปใกล้กับรั้วบ้านมากแล้วก็รั้ว เตี้ย อ่าแล้วตอนที่เขาจ่อมาเขาพูดอะไรไหมจังหวะตรงตรงจ่อหัวนะคะ ยังอยู่นอกรั้วครับ อยู่ในรั้วครับทั้ง สี่คนไม่ได้เข้า มาครับใช่ครับ ครับ ตอนนั้นผมจำไม่ได้ผม ไม่แน่ใจเดี๋ยวกลัว ว่ามันผิดพลาด แต่ผมรู้ผมลืมตาไปเห็นเขา มาอย่างเงี้ย อ่า อ่า ค่ะ
ผมรู้ต้องยิงอีกแน่นอน แล้วตกลงเขาได้ลั่นไกไหม ก็ลั่นฮะผมยกขาแล้วก็โดนขาพอดี ผมยังร้องโอ้ยโอ้ยผมยังร้องแล้วพอเถอะพี่เผือกผมยอมแล้วผมยอมแล้ว อ่า ทีนี้จนถึงตอนนี้นะคะ เอ่อคุณพ่อก็ยังไม่สามารถใช้ร่างกายได้ตามปกติยังมี ยังรู้สึกเจ็บข้างใน แล้วก็ยังเดินได้ไม่เต็มที่ ใช่ไหมคะยังไม่รวมถึงลักษณะอื่นๆที่มัน ครับ ครับผม ครับ ครับ
มันจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งทีนี้ในส่วนของคุณพัชรีบ้างค่ะคุณพัชรีตอนนั้นที่โดนเป็นลักษณะโดนเฉี่ยวใช่ไหมคะโดนแบบกระสุนเฉี่ยวไปใช่ไหมคะตรงไหนคะ หัวเข่าซ้ายเขาเล็งคุณพัชรีหรือว่าโทษนะคะคือมันเป็นลักษณะแบบชุลมุนหรือว่าเขาก็เล็งคุณพัชรีด้วยคะ หัวเข่าซ้ายค่ะช่วงชุลมุนนะคะ อ่าคือเขาคิดว่าเขาตั้งใจยิงเราไหมหรือว่า หรือว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ คิดว่าตั้งใจค่ะเพราะในคลิปเขาบอกว่ากูตั้งใจมายิงคนละนัดนะคะ
คือรู้จักกันหมดใช่แล้วบ้านไม่ได้ไกลกันเลยค่ะนะคะคุณพัชรีรู้จักเขาโดยที่รู้หรือเปล่าว่าเขากับคุณพ่อเนี้ยมีผูกใจเจ็บอะไรยังไงกันอยู่แล้วไหมคะไม่อะค่ะวันนั้นตอนที่อยู่ที่ร้านอาหารก่อนกลับมาที่บ้านแล้วเกิดเหตุเนี้ยคุณพัชรีไปที่ร้านอาหารด้วยไหมคะไปค่ะเล่าที่ร้านอาหารให้ฟังหน่

จะทำร้าย พี่อนุชาค่ะ แล้วทีนี้พี่ก็เลยแบบ มีปากเสียงกับพี่เผือก คือว่าก็เถียงกัน คือเขาด่าพี่ อืม อืม อ๋อก็ก็คือก็คือกับตัวคุณวัชรีเองก็คือด่ากันด้วยในร้านใช่ไหมคะ อะขอโทษใช้คำว่าเถียงเถียงกันด้วยในร้านอะแล้วยังไงต่อคะ ใช่ คือ แล้วทีนี้เจ๊คนที่เสียเขาก็ชวนกลับค่ะ อืมพี่ก็ กลับมาเอารถที่หน้าต่างตรง อืม
ที่พี่เผือกเขา นั่งอยู่พี่เผือกเขาก็เปิดหน้าต่างขึ้นมา เขาก็ด่าพี่อีก อืม พี่ก็ ใช่ค่ะแล้วพี่ก็พี่ก็ด่าเหมือนกันว่าเมื่อคราวที่แล้วก็ทิ้งแล้วกับลูกเขยพี่เขาเคยมีปัญหากันแต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจ ก็คือต่างคนต่างเลิกไปแล้ว แล้วทีนี้พี่ก็กลัอืม หน้าต่างของร้านอาหาร อืมค่ะ บบ้านอืม แล้วก็พอกลับไปถึงบ้านก็ปิดประตู ก็จะพาพี่อนุชาเข้าบ้านแหละแล้วทีนี้พี่

น ใช่ค่ะ อ๋อเป็นลักษณะยิงกราดใช่ไหม แล้วตอนก่อนที่เขาจะมามามายิงคุณพัชรีเนี่ยเขาพูดอะไรกับตัวคุณพัชรีไหมคะ ได้ทันมองหน้าหรือเอ่ยอะไรกันไหมคะ ไม่ได้พูดค่ะ ไม่ได้เอ่ยค่ะคือเขายิงหมดเลยยิงหมดแม็กเลย ทีนี้ขอขอย้อนกลับไปที่คุณพ่อนิดนึงคุณพ่อตกลงคนที่ชื่อเผือกเนี่ยกับคุณพ่อเนี่ยตอนที่อยู่ร้านอาหารก่อนที่จะกลับมาถึงบ้านช่วงห้าทุ่มรอห้าทุ่ม

มาแยก ก็คือกลับผมกลับเลยผมกลับกับแฟนคนนั้นเลย โดยที่ผมไม่รอเขาด้วย ผมก็กลับถึงบ้าน ระหว่างกลับถึงบ้านสักพักหนึ่งนี่ก็เขาก็กลับมาพร้อมกับลูกชายผมขับ มอไซค์มาอีกคนละคัน ก็แค่นั้นแต่ตอนที่เหลือบไปเห็นคือเขามาจอดมอไซค์ข้างบ้านเนี่ย พอืม อืม ค่ะ ค่ะ อมาถึงมึงรู้จักกูดีไหม หรือมึงรู้จักกูไหม
เขาชักปืนแล้ว แล้วแฟนผมคนที่เสีย ก็เลยไปหันไปบอกลูกชายมา อัพถ่ายเลยลูกถ่ายเลย อัพก็พอดีเขากำลังถือโทรศัพท์อยู่เขาชอบเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว เขาก็หันมาพอดี ผมได้ยินเสียงเผือกบอกว่า มึงถ่ายมึงถ่าย ระหว่างผมแง่หันไปมองเขาพูดอืม ค่ะ เขายิงลูกลูกผมกระเด็นล้มไปแล้ว ผมช็อก พอผมช็อก คือไม่ได้คิดอะไรแล้วอะ เขาก็ยิง ค่ะ

จะล็อกคอแล้วมีดจ่อเนี่ยทะเลาะอะไรกันคะ แล้ว แล้วคุยกันก่อนหน้านั้นไหม ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไร มัน ก็คุยก็ทักทายกันดี แต่ ทักกันดีๆเลยยกมือไหว้กันด้วย ทัก ทัก ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องเรื่องราวอะไรที่แบบเป็นเรื่องมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ว่า ก็ถามมันรู้รู้จักดีไหมอะไรเงี้ยผมบอกรู้จักดีผมหมายถึงผมรู้จักเขาดีเ ขาเป็นเสือมาก่อนเขาเป็นนักเลงมาก่อนผมรู้จักเขาดี เพราะเขา อืม
ว่าผมอายุห่างกันปีเดียวเอง ผมห้าสิบเก้าเขาห้าสิบแปด ก่อนวันที่ร้านอาหารไม่ไม่มีเรื่องกันไม่เคยแล้วแล้วเคยมีบทสนทนาประเภทนี้ไหมรู้ไหมเขาเป็นใครรู้ไหมเขา ก็ไม่เคยมีบทสนทนาประเภทนี้ เออ คุณพ่อกับเขารู้จักกันมากี่ปีคะ ไม่เคยฮะไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยฮะ ผมอยู่ในหมู่บ้านนี้ประมาณหกปีก็ประมาณหกปีฝ่าประมาณนี้ เขากลุ่มไหมหรือเขาเมาหรือเขามึนหรือเขายังไง วัน

ไม่ได้มีนั่งมองหน้าแล้วคอมเมนต์กันไม่มี อ่าคือเข้ามาทักปกติอ่า อ่าทีนี้คุณผู้ชมคะคือณตอนนี้เนี่ยนะคะคนที่คือตั้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยคือตำรวจเนี่ยก็ได้คนที่เป็นมือปืนคนที่เป็นมือยิงไป อ๋อไม่ฮะไม่ ผมมีคลิปด้วยคลิปที่ร้องเพลงอะไรผมมี แฟนผมคนที่เสียนั่งถ่ายคลิปอยู่
แต่ประเด็นก็คือว่าที่คราวที่แล้วที่สโรชามากับน้องอีกคนหนึ่งนะลูกก็คือว่าหนูไม่คิดว่าเขาทำคนเดียวหรือมีปัญหาแค่จากร้านอาหารแล้วก็ลงมือหลังจากที่พ่อและครอบครัวกลับมาถึงที่บ้านอาจจะมีผูกใจเจ็บและอาจจะเกี่ยวกับคนอื่นด้วย
ซึ่งคนที่ชื่อโฮยนะคะที่เป็นคนที่ให้ในเผือกเนี่ย นั่งมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
คือณตอนนั้นนะคะตอนเดือนกรกฎาคมที่เราคุยกับภูมิกับสพเมืองราชบุรีเนี่ย
ท่านก็บอกว่าก็เรียกตัวมาสอบแล้วก็ปล่อยกลับบ้านนะคะก็คือยังไปไม่ถึง
พูดง่ายคือเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องราวเนี่ยยังไปไม่ถึงแล้วก็คนอื่นอื่นที่มีศักดิ์เป็นญาติ
จะเกี่ยวหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราพยายามติดต่อภูมิกับสถานีตำรวจภูทร
เมืองราชบุรีนะคะซึ่งเราเคยคุยกับท่านคราวที่แล้วที่เราจัดรายการเรื่องนี้นะคะ
ติดต่อไม่ได้จริงจริงเบอร์นี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันกับที่ปรึกษาทางกฎหมายนะคะ
คุณวีรชาติกองกาศรีซึ่งทำคดีนี้ให้นะคะคุณวีรชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะคุณคุณวีรชาติตกลงคดีตอนนี้เนี่ย
คือถ้าที่ฉันฟังจากคราวที่แล้วที่มาออกรายการเนี่ยมีคนที่อาจจะเกี่ยวข้องเกินกว่าหนึ่งคน
คือคงไม่ใช่แค่คนที่ชื่อเผือกอาจจะมีคนที่ให้ซ้อนมอเตอร์ไซค
หรืออาจจะมีอีกคนนึงที่อาจจะเกี่ยวหรือไม่กับการ จ้างวานหรือมีส่วนในการวางแผน
อันนี้เรียนไม่ทราบแต่ตกลงว่าตอนนี้ที่อยู่ในมือตำรวจเนี่ย
คือมีคนเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวขอขอขอชี้แจงอย่างนี้ดีกว่าครับ
ในเบื้องต้นนะครับเอาจากที่พนักงานสอบสวนแจ้งก่อนนะครับ
พนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งว่าตอนนี้ได้จับกลุ่มเนี่ยก็คือคนหญิง
ก็คือตัวนายโหยนะครับ อ่าแล้วพนักงานสอบสวน อ่า เอ่อ ในเผือกในเผือกไหมคะ
อ่าในเผือกครับขอโทษที ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือตัวในเผือกเนี่ยอ่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ อ๋อ
ใช้ข้อหาฆ่าไต่ตองเหรอคะ ใช่ครับ อ๋อค่ะค่ะ ต่อค่ะ
แล้วก็ในส่วนของวันนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยอ่า
ได้แจ้งมากับทางผมว่าอ่าวันนี้อ่า
จะเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของนายเผือกนะครับ
เข้าไปสอบ วันนี้เลยเหรอคะ ใช่ครับวันนี้ครับ
เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่ที่เรือนจำนะครับ ค่ะ
แล้วคนอื่นอื่นล่ะคะทนาย ครับผมอ่าในส่วนของผู้ขับขี่นะครับ

พนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งมาว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนะครับ
แต่ในส่วนของทางผมเองเนี่ยทางทนายความเนี่ยไม่เชื่อว่า
ว่าตัวนายโฮยเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับในส่วนตัวของผมนะฮะ
ผมไม่เชื่อว่าไม่มีส่วนรู้เห็นแต่ว่า แต่ตอนนี้เราทำได้แค่รอพนักงานสอบสวนเนี่ย
ส่งสำนวนไปให้อายการก่อนอ่าในส่วนในอ่าในส่วนถ้าสมมติว่าในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไม่ได้สั่งฟ้องไม่ได้ ฟ้องตัวผู้ขับขี่ไปด้วยเนี่ย นะครับ
ทางเราเนี่ยก็ยังมีช่องทางอื่นที่ที่จะสามารถดำเนินคดีเองได้อยู่ครับ
แต่ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่สามารถอธิบายได้ในตอนนี้เนาะ
เพราะมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องรูปคดี ค่ะทีนี้เรียนขอความรู้ทางทางกฎหมายค่ะ
ไม่เอาข้อเท็จจริงนะคะว่าคือ คนที่ให้คนที่ให้มือปืนซ้อนมอเตอร์ไซค์มาครับ
สมมุติว่าถ้าข้อเท็จจริงไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวเลยว่าให้ซ้อนมาทำอะไร
แล้วก็มาเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นเลยตอนมาถึงที่เกิดเหตุว่าเอ้า
มายิงคนเขาที่บ้านเนี่ยนะคะแต่การที่ให้ซ้อนมาเนี่ย
ถือว่ามีความผิดร่วมด้วยไหมคะ เอ่อทีนี้ต้องมองดูในเรื่องของอ่า
ความผิดในทางอาญานะครับมันจะต้องมีในเรื่องของเจตนา
แต่อันนี้ผมไม่กล้าตอบจริงถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างนี้นะครับ
แต่ผมมองในรูปของผมมองในรูปของส่วนคดีมากกว่า
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในส่วนของตัวในหวยกับในเผือกเนี่ย
ก็คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ได้มีการเนี่ย
ไปส่งอ่าในเผือกที่บ้านก่อนที่จะก่อเหตุอ่า
ดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวผมแล้วผมไม่เชื่อว่าตัว ในโฮยเนี่ย
ไม่มีส่วนรู้เห็นครับ อ๋อเดี๋ยวนะคะคือในโฮยเนี่ยมา
มากับในเผือกจากจากร้านอาหารเหรอคะใช่ครับใช่
คือเขามาด้วยกันจากร้านอาหารแล้วไปแวะบ้านในเผือกก่อนแล้วก็ค่อยมาที่บ้านเกิดเหตุเหรอคะ ใช่ครับ อ่าทนาย
ทนายถ้าสมมุติเรียนถามแล้วคำตอบจะมีผลต่อการสู้คดี
ไม่ต้องตอบได้ไม่มีปัญหาไม่ว่ากันนะคะ
คือเพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะจะใช้ในการสู้คดีได้ถูกไหมคะ ครับ
ทีนี้คราวที่แล้วลูกสาวสองคนเนี่ยเขาคาใจใช้คำว่าคาใจดีกว่า
เขาคาใจว่าเกี่ยวไหมว่าญาติคนนึงเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
อันนี้เท่าที่ทนายได้เตรียมข้อมูลสู้คดีเนี่ยมันไปถึงคนอื่น
เหนือจากแค่สองคนในในที่เกิดเหตุไหมคะ อ่าตอนนี้นะครับคือผมพยายามรวบรวมข้อมูลอยู่
แล้วก็พยายามรวบรวมหลักฐานต่างเนี่ยว่าพอที่จะสืบไปถึงไหม
นะครับในส่วนของเรื่องของสืบถึงหรือไม่ถึงหรือพยานหลักฐานมีประมาณไหนเนี่ย
อ่าผมยังไม่ขอตอบในที่นี้แล้วกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ข้อมูลหลักฐานเพียงพอเนี่ย ได้ค่ะได้ค่ะ
จริงจริงแล้วเนี่ยเราใช้สิทธิ์ในการฟ้องฟ้องฟ้องเองได้ครับอืม
คดีนี้มันมันไม่ได้ซับซ้อนถูกไหมคะ เออจริงจริงอ่าจริงจริงไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ
แต่ว่าทางเราเนี่ยขาดในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานสักส่วนใหญ่มากกว่า อ่า
คือคดีไม่ได้ซับซ้อนเพราะว่าเป็นคดีอุกอาจในแง่ของการลงมือนะคะแต่ว่า
การกินความที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยจะกินความถึงกี่คนอันนี้อาจจะต้องเป็นฝีมือทนายแล้วล่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ เอ๊ะการเรียนขอถามสุดท้ายแล้วค่ะ
คือการที่ตำรวจเข้าไปสอบในเผือกเพิ่มเติมในเรือนจำวันนี้เนี่ยคือตลอดที่ผ่านมาคือตำรวจยังสอบในเผือกนี่ไม่
ไม่ยังไม่ครบความอีกหรอคะ ก็จริงจริงแล้วผมไม่อาจก้าวล่วงอ่าของพนักงานสอบสวนนะครับ
แต่ว่าเข้าใจได้ว่าการที่มีการสอบประคำเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะขาดตกบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใด
ทีนี้พอเวลาจะสรุปสรุปสำนวนส่งท่านอัยการเนี่ยก็จะต้องมีการรวบรวมหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะก็คือเรียนสรุปแบบนี้นะคะทนายก็คือว่าหมายความว่าคือการที่ตำรวจจะฟ้องเอ่อจะจะส่งฟ้องใครก็แล้วแต่เนี่ย
ก็แล้วแต่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานส่วนถ้ามีคนอื่นที่ญาติหรือผู้เสียหายสงสัยอีกแล้วตำรวจไม่รวมเอามาอยู่ในสำนวนเนี่ย
ก็จะต้องคุยกันกับผู้เสียหายว่าจะฟ้องเองไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าเอาละค่ะ ใช่ครับ
ทนายเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตามคดีนี้ต่อยังไงขอบคุณทนายเวชาติตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ ครับผมสวัสดีครับคุณจอมขวัญ
ค่ะคุณสโรชาค่ะสโรชาหนูตั้งแต่คราวที่แล้วที่พูดในรายการเราไว้
โรชากับน้องอีกคนนึงนะคะ ค่อนข้างคาใจใช้คำนี้ดีกว่า
ค่อนข้างคาใจว่าญาติเราคนหนึ่งเนี่ย จะเกี่ยวไหมกับเรื่องนี้
ข่าวก็พูดถึงนะคุณพ่อว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็บาดบาดหมางกันในหมู่พี่น้อง
หนูยังคาใจอยู่ไหมลูกจนถึงวันนี้ ก็ยังคาใจอยู่ค่ะอ่า
แล้วคุณพ่อคุณพ่อนึกไปถึงเรื่องนั้นไหมคะหลังเกิดเหตุการณ์
ในเผือกก็ทำอาชีพเหมือนผมคือเราอาชีพเดียวกัน อ่า
คือให้พูดตรงไหมฮะ ค่ะ พวกผมทำอาชีพแล้วจะนำรถ อ่า
คืออาชีพเทา ส่วนผมทำให้ในทุน
ให้ผมพูดไหมครับ ให้ผมพูดไหมครับ ครับ ค่ะ ได้แล้วแต่พ่อเลยค่ะ
ในเผือกก็รับ พี่ชายผมก็ทำ ทุกคนมีทุนทำหมด
มีผมคนเดียวที่ไม่มีทุนทำผมทำส่งให้เจ้านาย ส่งให้นายทุน อืม
ผมทำได้สิบเดือนผมมีเงินเก็บ
เพราะว่าผมไม่กินไม่เที่ยวไม่เล่น ทำกับแฟน ช่วยกันเก็บ ค่ะ

แล้วในแง่ของคดีในแง่ของคดีก่อนอะสมมุติเราพูดถึงสามคนนะคะคือตัวผู้เจ็บนะคะ
แล้วก็ในเผือกมือปืนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือในฐานะที่เป็นศักดิ์ของหนูนะลูกสโรชา
แต่คุณพ่อสงสัยไปถึงพี่ชายตัวเองด้วยหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยมีเรื่องกับพี่ชายผม
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงช่วงสุดท้ายช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าในในแง่ของคือมันมันมีความสงสัยทั้งคนที่โดนยิงเองนะคะ
แล้วก็มีความสงสัยทั้งลูกสาวซึ่งตามคดีตั้งแต่ตอนคุณพ่อยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
คือดิฉันก็ยังมีความสงสัยบางส่วนอยู่ว่าเอ๊ะถ้าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจ
ซึ่งอาจจะทำทับซ้อนกันเคยมีอะไรหมางใจมาก่อน
คือนึกไม่ออกว่า คือเรียนนึกสถานการณ์ไม่ออกว่าอะไรจะเป็นเหตุให้ ตามมายิง
โดยเฉพาะถ้าปืนไม่ได้อยู่กับตัวตั้งแต่ร้านอาหารแล้วต้องกลับไปแวะที่บ้าน
ก่อนมาที่บ้านเกิดเหตุสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายนะคะถามสโรชาค่ะ
เท่าที่ฟังคุณพ่อหรือว่าคุณพัชรีเล่ามาเนี่ย
คือเหมือนจะไปกระจุกสาเหตุอยู่ที่ร้านอาหารเป็นหลัก
แต่สโรชายังยืนยันคำเดิมว่าหนูยังสงสัยอยู่ว่ามีคนอื่นเกี่ยว

ดูจากอะไรเป็นหลักคะที่หนูยังสงสัยอยู่
ดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ต้นปีคือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วก็เราเคยได้มีการพูดคุยกับน้องสาวแล้วก็น้องชายที่เสียค่ะ
เรื่องนี้อยู่แล้วด้วยในประวัติแชทที่เราเคยคุยกัน
หรือเราคุยกันนอกรอบพี่น้องอะค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเสริมก็คือกำลังกำลังจะบอกว่ายังยังสงสัยคุณลุงอยู่ใช่ไหม

แล้วตอนที่คุณพ่อนอนอยู่โรงพยาบาลอะไรที่ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้สงสัยคุณพ่อ
ได้เล่าให้คุณพ่อฟังไหมที่หนูสงสัยเพราะอะไร อืมเล่าค่ะ
คุณพ่อเขาก็เขาเป็นคนรักพี่รักน้องนะคะ
สิ่งที่ทำให้เราเราค่อนข้างปักใจเนี่ยเพราะอะไรคะ
คือพ่อเจ็บอยู่ในห้องไอซียูเขาก็ไม่ไปเยี่ยมพ่อค่ะ
แล้วก็น้องวันเผาหรือว่ามาฟังพระทางลุงก็ไม่มาค่ะ
แล้วก็เหมือนเราได้ยินจากคนรู้จักมามาพูดว่า เขาก็ไปที่บ้านของคนที่ยิงอะค่ะ
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริง
จริงแล้วเขาเป็นญาติเราเขาควรที่จะมาดูพ่อบ้างมาดูน้องบ้าง
คุณลุงไปไปที่บ้านของคนที่เป็นมือปืนซึ่งยิงพ่อเรา

คุณหนูเลยยิ่งปักใจว่าเอ๊ะมันมันแปลกใช่ไหม
คือเป็นญาติทำไมไม่ถึงทำไมไม่ได้มาเยี่ยมทำไมไม่ไปงานศพ
แต่ว่าไปทวงทวงถามไปหาทางบ้านมือปืนอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะมันไม่ปกติอะค่ะมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ

แต่ว่าคือเขาเคยมาบอกถึงความกังวลของเขาค่ะคุณพ่อ
ทีนี้คือในในคลิปในคลิปที่เราที่เราใช้ปกติเราใช้เราจะเปิดเสียง
แต่ว่าคุณพ่อนั่งอยู่ไม่อยากให้ได้ยินแบบซ้ำไปซ้ำมาเนอะ
คือมันจะมีคือตัวมือปืนเนี่ยเขาจะพูดถึงบอกว่าเรื่องเรื่องคว่างขวด
คว่างขวดอะไรกันตอนทะเลาะกันที่ร้านอาหารไหมคะ
ไม่นะฮะในในที่ร้านอาหารไม่ได้คว่างค่ะ
หรือมีคว่างกันตอนไหนคว่างตอนยิงค่ะ
เขาคว่างตอนที่เขายิงหมดแล้วฮะ คว่างทีหลังยิงใช่ไหม
ใช่ครับเขาเอาตัวรอดแล้วตอนนั้นเขาเหลือเขาคนเดียวที่เขาลุกขึ้นได้
เพราะตอนที่เขาแอบที่ถูกยิงหัวเข่าเนี่ยเขาแอบอยู่แล้วก็ยิง
แล้วพอสุดแล้วน่าจะครบไปแม็กซ์หนึ่งแล้วอะ
เขาก็หยิบขวดได้ขวดโซดาเปล่าเขาก็ฟ่างใหญ่เลย
ฟังเพื่อ เพราะเขารู้ยังไงเขาก็ตาย ก็จะได้สู้บ้าง
คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังจากทนายวิรชาติเนี่ยนะคะคือว่า
ทางทางบ้านเราเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วมันทิ้งระยะเวลาอีกพอสม
คือจริงจากร้านอาหารมาบ้านประมาณสองสามนาที
แต่ว่าเขาทิ้งระยะเวลาอีกประมาณสักกี่นาทีถึงมาถึงบ้านเราคะ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีค่ะ เว้นระยะนานมากเลยค่ะซึ่ง
ถ้าฟังจากทนายเมื่อสักครู่นี้คือว่าเขาคือหมายถึงมือปืนกลับไปบ้านตัวเองก่อนแล้วค่อยมาบ้านเกิดเหตุเหรอคะ

อันนี้เลยเป็นที่มาให้สงสัยว่าคือมันมันมีข้อมูลด้วยว่าคือไม่คิดว่าเขาไม่ได้พกปืนไปตั้งแต่ร้านอาหาร

ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไปจากร้านอาหารไปบ้านเขาก่อนเพื่อเอาปืนแล้วค่อยมาบ้านเกิดเหตุเหรอ ใช่

ตัวนั้นที่ผมสืบมาก็ชัดเจนครับ เขากลับมากินเหล้าที่บ้านเขาต่อด้วย
ซึ่งคนที่ชื่อโฮยที่ให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ร้านอาหารด้วยไหมคะ

แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนชื่อแนนก็นั่งอยู่ คนชื่อแนนนี่เป็นเมียน้อยของนายเผือก เขานั่งกันสามคน
เอาอย่างนี้จริงข้อมูลเรื่องของคดีมีอีกพอสมควรนะคะแต่ทีนี้เวลาเราหมด
แต่เดี๋ยวเราจะลองตามหลังจากที่จบรายการให้อีกเพราะว่าตอนนี้ภูมิกับก็ยังไม่รับโทรศัพท์เรา
ไม่ใช่ไม่รับโทรศัพท์ค่ะต้องใช้คำว่าคือโทรติดต่อโทรศัพท์ท่านไม่ได้ไม่แน่ใจเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่คืบหน้าหรือยังไงเราได้ช่วยกันอีกนะคะ
ยังไงก็ขอให้คุณพ่อแล้วก็คุณพัชรีก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นเร็วให้เหมือนเดิมนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังขอบคุณสโรชาด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ